ส่วนกรณีของถังน้ำมันเดี๋ยวค่อยมาดูว่า
ทางวัดพระธรรมกายชี้แจงว่าอย่างไรบ้าง
แต่ตอนนี้เราไปดูบรรยากาศสดกันก่อนเลยนะฮะ

สถานการณ์ในช่วงเช้าก็ยังถือว่าสงบเรียบร้อยดีนะครับ
เราไปดูบรรยากาศจากคุณพลอยสจิฤทธิสิน

รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายครับเชิญครับ
บรรยากาศที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ
พระสงฆ์ค่ะก็ยังคงออกบิณฑบาตตามปกติค่ะ
ขณะที่ศิษยานุศิษย์นะคะก็ได้มีการตื่นแต่เช้ามา
เพื่อปฏิบัติภารกิจส่วนตัวท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้บุคคลที่สามนะคะเข้ามาสร้างสถานการณ์ได้
ค่ะ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ของการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายแล้วนะคะ

ตรงข้ามกับประตูห้าหกของวัดพระธรรมกายในช่วงเช้าวันนี้

พระสงฆ์และศิษยานุศิษย์วัดนะคะก็ได้เตรียมจัดพิธีทำบุญตักบาตร

ขณะที่พระภิกษุสงฆ์อีกส่วนหนึ่ง
ก็ยังคงเดินบินทบาทในพื้นที่ใกล้เคียงตามปกติ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่นะคะ
โดยตำรวจทหารค่ะก็ยังคงวางแนวรั้วเหล็กกั้นไว้ตลอดริม

และก็เปิดให้เข้าออกได้เพียงประตูเดียวเท่านั้นค่ะ
ซึ่งผู้ที่จะเดินทางเข้าพื้นที่นะคะ
ก็จะต้องมีการตรวจกระเป๋ารวมถึงสัมภาระ

เพื่อป้องกันบุคคลที่สามค่ะที่อาจแฝงตัวเข้ามาก่อความวุ่นวายได้
ขณะที่บริเวณด้านข้างตลาดกลางคลองหลวงที่ติดกับฝั่งคลองนะคะ
รวมถึงตรวจสอบใบสุทธิของพระสงฆ์ที่จะเข้าไปยังด้านในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยจะห้ามไม่ให้พระสงฆ์ที่ไม่ใช่พระลูกวัดของวัดพระธรรมกาย

ส่วนฝั่งทางเข้าคลองแอนที่สามารถผ่านเข้าไปยังประตูห้าและหกของวัดพระธรรมกายนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ยังกั้นแนวแผงเหล็กนะคะเป็นสองชั้น
ซึ่งทุกชั้นค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรอง
เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
โดยในเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันนี้
ทางวัดพระธรรมกายค่ะก็จะมีการแถลงข่าวชี้แจงนะคะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็จะติดตามความเคลื่อนไหว

รายงานจากบริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ